งานนี้ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้
เด็กเอ็นเนี่ยเดือดขนาดไหนที่นครปฐม
ถึงขั้นมีการโพสต์เฟซบุ๊กและทวงเงินข้ามภูมิภาค
จากนครปฐมทวงไปนู่นภาคเหนือ
ทวงไปที่พยาวคนระดับประหลัดเทศบาล
มีการจ้างไปเอ็นจ้างไปชงเหล้า
จ้างเสร็จแล้วไปไปมาตังค์ก็ไม่จ่าย
ยังมีลูกน้องลูกน้องของทางประหลัดเนี่ย
เอาปืนบนมาขู่ขู่น้องในกลุ่ม
ขู่ขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย

เด็กเอ็นเรียกว่าพริตตี้แล้วแต่จะเรียกก็แล้วกัน
นี่เบอร์หน้าไว้ภาพประหลัดเทศบาลคนหนึ่ง

แล้วโพสต์แชทฮะแชทในการทวงเงินทวงเงินค่าชง

เต็มเลย ทวงเงินค่าชงเหล้าคือเรียกไปชงเหล้าก็ไม่ใช่คนเดียวด้วยนะ ค่ะ
เรียกไปหลายคนชงเหล้ารอบแรกมันก็หมดเวลาแล้วอ้าวต่อเวลา
ไอ้ค่าต่อเวลาเนี่ยชั่วโมงละสามร้อยไม่จ่าย
ค่าต่อเวลาโอทีไงโอทีไม่ยอมจ่ายสี่วันสามวันไม่ยอมโอนเงียบกริบเลย
นั่นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองที่มีการโพสต์ไปในโลกโซเชียลมีเดีย
คือมีตำรวจติดตามของประหลัดเนี่ย ตำรวจติดตามประหลัดเนี่ย
บังคับน้องของสาวคนนี้เข้าไปหลายคนบังคับน้องช่วยวีหน่อย
อะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้ว วี มีเพศสัมพันธ์กัน คืออะไรอะ เอ็น วี
มามีเพศสัมพันธ์กันหน่อยน้องเขาไม่เอา
หนูมารับเงินชงเหล้าอย่างเดียวไม่มารับวีด้วย
ไอ้นั่นโกรธไอ้นั่นโกรธเป็นตำรวจอะชักปืนขึ้นมาขู่น้อง
สุดท้ายแล้วพวกพี่ที่เป็นพี่เด็กพิตตี้ด้วยกันเนี่ยต้องพาแยกกันออกมา
ก็เคราะห์ดีที่ไม่มีการยิงโป้งปั้งใดทั้งสิ้นนะครับและเหตุการณ์ดังกล่าวนี้
ใครเป็นคนทำใครเป็นคนจ้างเป็นคนระดับประหลัดประหลัดในพื้นที่ของพยาวฮะ
ไปที่จังหวัดพยาวไปไปมาเนี่ยพอหมดงานแล้ว ให้พาไปต่อ
พาไปต่อไปกินดื่มกันต่อที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
พอไปที่รีสอร์ทตอนนี้แหละเริ่มมีการออกไลน์กันร้อนแรง
ที่มีการชักโปรงชักปืนออกมาเนี่ยอันนั้นเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งก็คือตังค์ก็ไม่ยอมจ่ายด้วยฮะ
สุดท้ายแล้วพอมีการจะบังคับน้องผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ย
ให้มีวีด้วยกันให้มีเพศสัมพันธ์กัน
พอเหมือนมีปากเสียงกันสุดท้ายแล้วทางนี้
เงินก็ยังอยากได้แต่ยังไม่อยากกลับ
ถ้ากลับตอนนี้รับรองว่าจะไม่ได้ตังค์แน่
พากันออกมาจากรีสอร์ทที่ว่านั้นฮะ
ออกมาจากรีสอร์ทที่ว่านั้นมารอรีสอร์ทอีกแห่งหนึ่งจ่ายเงินเอง
จ่ายเงินเองเพื่อรอเงินจากทางประหลัดเทศบาลคนดังกล่าว
แต่สุดท้ายแล้วไม่มีไม่ยอมจ่ายแล้วเงียบกริ๊บเลย
แล้วทำไงอยู่ก็เสี่ยงฮะพออยู่ก็เสี่ยงก็เลย
รวมเงินกันจ้างรถกลับนครปฐม
เท่ากับว่างานนี้เนี่ยตังค์ก็ไม่ได้
และเงินที่ควรจะได้งอกขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้อะไรเลยฮะ
เสียหายไปเป็นหลายหมื่นเจ็บปวดหัวใจมากนะครับ
นครปฐมอะเขาก็ล็อกแล้วแล้วถ้า หากใครไปจากจังหวัดสีแดง เออ
ครูก็ต้องมีการ กักตัวนะครับเรื่องดังกล่าวนี้เนี่ย กักตัว
ทางประหลัดต้องให้ความเป็นธรรมกันกับข่าว
ประหลัดเขาชี้แจงทีละเรื่องนะเรื่องแรกเนี่ย
ที่บอกว่าไม่ให้น้องเขากลับบ้านเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของการล็อกดาวน์ ค่ะ
หากเดินทางกลางค่ำกลางคืนมันอาจจะเกิดอันตราย
ก็เลยให้น้องเขาอยู่รีสอร์ทให้น้องเขาอยู่รีสอร์ทก่อน
อีกเรื่องหนึ่งที่ตำรวจติดตามชักปงชักปืนจะขอวีกับน้อง
ไม่มีจริงไม่มีใครทำถึงขั้นนั้นหรอก
ท่านก็ชี้แจงมาสั้นแบบนี้แต่ท่านตกใจ
ตกใจที่มีการโพสต์อันนี้ออกมา
ทวงตั้งแต่แรกแล้วอะ เขาทวงตั้งแต่แรกแล้วไม่ยอมจ่ายเงินเขาแต่คราวนี้เนี่ยท่านประหลัดเขาก็บอกว่าเอาบัญชีมา
เดี๋ยวจะมีการโอนเงินไปอย่างเป็นทางการ
แล้วรอบนี้ร้อนขนาดไหนร้อนระอุถึงขั้นผู้ว่า
ผู้ว่าจังหวัดพยาว ด่วนที่สุด
ก็มันร้อนอะผู้ว่าจังหวัดพยาวเนี่ยถึงขั้นต้องมีการ
ชี้แจงอธิบดีกรมการปกครอง
ชี้แจงเรื่องอะไรฮะสองเรื่องด้วยกันฮะ
คือเรื่องแรกที่มีการเอ่ยชื่อในเฟซบุ๊กน่ะ
คนที่มีชื่ออย่างนั้นนะมีจริง

ที่อยู่ในจังหวัดพยาวแต่ประการใด
จบข่าว อ้าว ฮะ

เขาไม่มีใครพูดว่าเป็นประหลัดอำเภอเลย
แม้แต่คำเดียวตั้งแต่คำแรกในเฟซบุ๊ก

เพื่อช่วงนี้ทุกอย่างต้องชัดเจนครับพี่ต้นฮะนี่
เดี๋ยวนะมันหน้าสิวนะ
ถ้าใครเกี่ยวข้องก็รับไปแล้วกัน แต่ปลัดทางทางปลัดอำเภอไม่เกี่ยวสำหรับพื้นที่ พะเยา ตอบไม่ตรงคำถามหรือ ถามไม่ตรงคำตอบ เข้าใจว่าจะถามไม่ตรงคำตอบ อ่า ครับ นี่นี่ถามไม่ตรง คำตอบหรือตอบไม่ตรงคำถามค่ะ ค่ะ
เรื่องเด็กองค์เด็กเอ็นถูกจ้างมาเรื่องมีการควักปงควักปืนมีการขู่ให้น้องวีด้วยเนี่ย
ทางนี้ไม่ได้มีการชี้แจงแต่ประการใด
นี่กลายเป็นเรื่องราวร้อนแรงที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดียนะฮะ